เมื่อคนร้ายบังคับชาวบ้านขับรถกระบะ
จากอำเภอบรรนังสตาเข้ามากลางเมืองยะลา
พร้อมกับระเบิด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม

แต่ว่าคนขับตัดสินใจจอดรถเอาไว้หน้าปั๊ม

ทำการเก็บกู้เอาไว้ได้ทันครับ
ระเบิดสอนศึกสอนชัยตำรวจภูทรจังหวัดยะลา
ตรวจสอบรถกระบะซึ่งจอดกลางเมืองยาลา
พร้อมถังแก๊สสีเขียวขนาด สิบห้า กิโลกรัม สองถังวางคู่กัน
ถูกเชื่อมกับสายไฟวิทยุสื่อสารจึงเก็บกู้จนสำเร็จ
เป็นระเบิดแสวงเครื่องอัดถังแก๊สรวม หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม
โดยรถคันนี้จอดอยู่บนถนนโฆษเสนีหนึ่ง
ทางเข้าประตูบริษัทพิธานพาณิชยาลา
ห่างจากปั๊มน้ำมันเชลประมาณ สิบ เมตร
และอีกด้านหนึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ห้องแถวยาวกว่าสิบคูหา
ห่างจากประตูรั้วโรงเรียนคณะราชบำรุงประมาณ สามสิบ เมตร
หากเกิดระเบิดขึ้นจะสร้างความเสียหายอย่างมาก
เจ้าของรถบอกว่าเช้ามืดของวันนี้
ขณะขับรถกลับจากซื้ออาหารสด
เพื่อนำไปขายในตลาดนิคมกือลอง
ตะบนตลิ่งชันอำเภอบรรนังสตาพร้อมกับภรรยา
พอขับถึงรอยต่อระหว่างหมู่สองกับหมู่หก
มีคนร้ายสิบคนแต่งกายคล้ายทหารพร้อมปืน

จากนั้นยกถังแก๊สสองถังขึ้นไปวางบนกระบะท้ายรถ
พร้อมขู่ให้ขับรถนำระเบิดแสวงเครื่อง
เข้าไปที่ปั๊มน้ำมันในตัวเมืองยาลา

ขู่ว่าภายในเสื้อมีระเบิดแสวงเครื่องติดไว้
หากขัดขืนหรือไม่ทำตามจะจุดชนวนระเบิดทันที
หรือหากทำไม่สำเร็จจะสังหารภรรยาด้วย
ขณะขับรถออกไปถึงปากทางเข้านิคม
คนร้ายเจ็ดคนก็พาภรรยาขึ้นรถกระบะอีกคัน

ส่วนคนร้ายอีกสามคนยังคงนั่งรถ

พอถึงด่านตรวจก่อนเข้าเมืองก็ลงจากรถ
แต่มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์คอยติดตาม
ต่อมาได้ตัดสินใจถอดเสื้อกั๊กออก

จอดรถและเปิดประตูวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน

ด้านภรรยาเจ้าหน้าที่ออกติดตามไปพบที่จุดตรวจ
ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านบายิตำบลตลิ่งชัน

ริมถนนสาย สี่หนึ่งแปด บริเวณวงเวียนบ่อเจ็ดลูก
ตำบลยุโปอำเภอเมืองยะลาเรียบร้อยแล้ว
ด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยาลาสั่งปิดเมือง
ตัดสัญญาณโทรศัพท์ตรวจสอบระเบิดเพิ่มเติม
ว่าคนร้ายเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบที่มีอิทธิพลในพื้นที่
ประกอบวัตถุระเบิดแสวงเครื่องอัดถังแก๊สขนาดใหญ่
วางแผนป้นรถบังคับให้ขนระเบิดเข้าไปก่อเหตุใจกลางเมืองยาลา

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน